คุณผู้ชมพาไปที่วัดนี้ดีกว่าจังหวัดนครปฐมโอ้โห
เขาบอกว่ามีสมาชิกใหม่ ให้สาธุชนได้กราบไหว้กันอีกแล้วครับท่าน
เมื่อวานนี้ครับนายวายซีเฮ้ย วาย ซี พูดชื่อแล้วงงอะดิ
วายซีนี่เป็นใครเป็นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ที่ได้พาครอบครัวแล้วก็เพื่อนเนี่ยนะครับ
นำไอ้ไข่องค์บูชาขนาดสูงกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นเนื้อโลหะและขนมนะครับ
แล้วก็น้ำแดงอีกหนึ่งร้อยโหล ผลไม้หลากหลายชนิด ค่ะ
แล้วก็นำประทัดอีกสองหมื่นนัดมาจุดถวายที่วัดสว่างอารมณ์

ก็ไปเจอทางด้านพระอาจารย์แป๊ะนั่นแหละ
ผูกให้ก่อนที่จะทำพิธีเบิกเนธเพื่อให้สาธุชนได้เข้ามากราบไหว้
งานนี้ทำพิธีเสร็จนะเหล่าบรรดาสาธุชนที่เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พากัน
มากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่กันอย่างเนืองแน่น โอ้โหช่วงนี้ไอ้ไข่ฮอตฮิตจริงๆคุณผู้ชม
ครับ อะ กลับไปที่นายวายซีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์เขาเล่าว่า
ที่นำไอ้ไข่มาถวายนั้นเพราะตัวเขาเคยได้โชคกับกุมารทองน้องก้าว
เลิฟ อ่าก็เลยนำไอ้ไข่มาถวายเพื่อให้คนที่เดินทางมาเนี่ย อ๋อ
ได้กราบไหว้ขอโชคขอลาบกันสงสัยให้ มาเป็นเพื่อนกับ อืม
น้องก้าว ค่ะ น้องก้าวด้วยมั้ง เขายังบอกนะว่าก่อนหน้านี้
ในช่วงโควิดเนี่ยตัวเขาก็ติดอยู่ในประเทศไทยนะ
ไปไหนไม่ได้ ก็เลยมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้
แล้วก็ขอโชคลาภจากทุกองค์เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนั้นน่ะ อืม
แล้วมาสิ้นสุดสุดท้ายที่กุมารทองน้องก้าวเลิฟตอนแรกก็ไม่คิดว่าศักดิ์สิทธินะ
แต่พอกลับไปที่สิงคโปร์เขาไปแลกธนบัตรมา
แล้วก็ไอ้เลขท้ายของธนบัตรของเขาที่สิงคโปร์นู่นน่ะเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่สิงคโปร์
แล้วเขาก็ถูกรางวัลโอ้โหจากนั้นนะเขาเลยต้องนำของมาถวายแล้วก็ขอสมัครเลย
หากมาเมืองไทยอีกก็จะมาแวะมาขอพรที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ทุกครั้งแหละ
เอาแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาเดินทางไปมาเลยเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเขาทำการกักกันกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เรื่องของสุขภาพไว้วางใจได้นะจ๊ะน้องใบตอง